กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสามนะครับชุมพรนองเกม
ในวันนี้ไฮไลท์ก็คงอยู่ที่เรื่องราวของการขันฟุตบอลนะครับ
เพราะว่าทางสุดประการนั้นสามารถเอาชนะชุมพรเจ้าภาพไปได้
แล้วก็มีเรื่องราวของนักฟุตบอลหญิงนะครับ
ที่ถือว่าเป็นเจเนเรชั่นสามของตระกูลแดงดา
ฝากกันติดตามได้จากคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดทุ่งวัวแล่นนะครับ
บรรยากาศยามเย็นต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ

ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเดินเล่นกินลมชมวิวณที่แห่งนี้ครับ
ส่วนไฮไลท์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่สามสิบสามวันรองสุดท้าย
อยู่ที่ฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศครับ
ฟุตบอลชายรอบชิงชนะเลิศที่สนามกีฬากลางจังหวัดชุมพร
สมุทรประการเสื้อสีแสดพบชุมพรเจ้าภาพ
คุมทีมโดยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยเฮดโค้ชสโมสรไทยฮอนด้า
ในศึกไทยลีกชุดสีน้ำเงิน
ในเวลา เก้าสิบ นาทีเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ ต้องดวลจุดโทษตัดสิน
เป็นสมุทรปราการที่เด็ดขาดกว่าเอาชนะไป ห้าต่อสาม

ไปดูที่แบดมินตันชิงเจ็ดเหรียญทอง
อยู่ที่ประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ

บันทิตาขำสายทองเสื้อสีส้มจากนนทบุรี

พบกับออนิชาจงสถาพรพันธ์จากราชบุรี

ผลปรากฏว่าออนิชาจงสถาพรพันธ์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
เอาชนะบันทิตาไปสองเกมรวด

ส่วนบันทิตาขำสายทองอกหัก
คว้าเหรียญเงินเป็นครั้งที่สองติดต่อกัน

นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
และนายวรกิติศรีทิพกร

เผยความพร้อมและลงนามสัญญา
การเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติ

เหลือเพียงบางชนิดกีฬาที่ต้องตรวจสอบสนามว่า

คาดว่าจะแข่งขันในช่วงเดือนมีนาคม

ไพลินแดงดาที่เป็นญาติพี่น้องกับ
เจ้ามุ้ยธีรสินแดงดาและธานิการแดงดา

ครับกับเส้นทางความฝันที่ต้องการ

จากสองคนนี้ที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้ว ครอบครัวแดงดา ยังมีน้องพลอยออนไพลินแดงดาอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องในตระกูล ที่กำลังเดินรอยตามรุ่นพี่อย่างเจ้ามุ้ยและน้องไหมในการเล่นฟุตบอล น้องพลอยในวัย สิบห้า ปีเล่าให้ฟังถึงความฝันของตัวเอง
ว่าได้เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ป สี่ เพราะเห็นคนในครอบครัวอย่าง
มุ้ยและพี่ไหมได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติจึงพยายามตั้งใจฝึกซ้อม
พร้อมทั้งขอเคล็ดลับวิชาจากพี่ไหมในการนำไปพัฒนาตัวเองอยู่
เสมอ ก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่ป สี่ ค่ะ
ก็เห็นพวกที่เขาเล่นก็อยากเล่นบ้างคนในครอบครัวเขาเล่นแล้วเขาไปได้ดี
หนูก็อยากได้เหมือนกันเคยคุยแต่กับพี่ไหมค่ะ
พี่มุ้ยเขาเป็นคนเงียบเงียบไม่ค่อยคุยกับใคร เขาก็บอก ก็เล่นเล่นให้ตามพี่ไป
เล่นให้เหมือนพี่เวลายิงก็ยิงให้ได้ตรงสามเหลี่ยมอะไรมันจะเข้าดีกว่า
การได้เห็นพี่ทั้งสองคนเป็นนักฟุตบอลทีมชาติและเคยไปเล่นฟุตบอลสโมสรในยุโรป
เพราะการได้ไปเล่นในการแข่งขันระดับนานาชาติหรือระดับโลก
เหมือนที่พี่มุ้ยและพี่หมายทำนั้นคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต
ที่อยากจะทำให้คนไทยทุกคนได้รู้ว่า
ยังมีคนในตระกูลแดงดาอีกหนึ่งคน

อยากค่ะอยากไปเล่นระดับโลก
อยากรู้ว่าสิ่งแวดล้อมเขาเป็นยังไง
เขาแข็งแกร่งแค่ไหนก็อยากลองท้าแข้งดูค่ะ
ก็จะพยายามถึงจะฝึกซ้อมหนัก
ก็จะพยายามโชว์ผลงานให้เขาเห็นว่า
ก็ยังมีแดงดาอีกคนนึงที่

แต่ขอให้มีเป้าหมายในการที่จะเดินต่อไปข้างหน้า
นั่นคือสิ่งที่น้องพลอยออนไพรินแดงดายึดถือ
หลังจากนี้แฟนบอลไทยคงต้องติดตามและให้กำลังใจ
ว่าในอนาคตจะมีชื่อนักฟุตบอลของตระกูลแดงดาเพิ่มอีกหนึ่งคนได้หรือไม่ เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวี